ฟ้อนสาวไหมเป็นการแสดงพื้นเมืองเหนือที่เลียนท่าทางการปลูกฝ้ายปั่นฝ้ายและทอผ้าซึ่งเป็นงานที่ทำกันโดยทั่วไป
การปั่นฝ้ายและทอผ้าเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องมีลีลาอ่อนช้อยละมุนละไมดูแล้วเกิดความสวยงามจึงมีผู้นำท่วงท่ามาประดิษฐ์เป็นท่าฟ้อนที่น่าสวยงาม
ฟ้อนสาวไหมแต่เดิมเป็นท่าฟ้อนที่รวมอยู่กับการฟ้อนเจิงซึ่งใช้ผู้ชายฟ้อนแสดงในงานปอยและงานแห่ครัวทาน
ต่อมาภายหลังจึงมีผู้หญิงฟ้อนแต่ก็ใช้ท่าฟ้อนเดียวกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน